นี่ไม่ใช่เรียกเข้ามาต้องทำไมเออ
ต้องลองดูว่าเขาจะเล่นได้ไหม

แต่ชัดเจนว่าเล่นแบบนี้แล้วแชมป์แน่

คนกำหนด ทิศทางในการเล่น
บางทีมันไม่ใช่โค้ชไง อืม

แต่อันดับสองเปิดกว้างให้กับทุกทีม

ครั้งนี้ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับ

แล้วก็การเป็นนักวิเคราะห์ฟุตบอลไทย
ที่รับการยอมรับในยุคปัจจุบัน
นั่นคือโค้ดทงทงชัยสุโกกีครับ

โค้ชธงธงชัยสุขโกกีครับ

ภายใต้การบริหารงานของท่านเนวินชิดชอบนะ

ประกอบกับการได้ที่ปรึกษาที่ดี
แล้วก็ได้โค้ชที่ดีอย่างมาสะไป

ที่ต้องการในเรื่องของสามแชมป์เนี่ยมัน
มันมีกระบวนการอะไรบ้างที่ไปถึงตรงนั้น
บางครั้งอาจจะลดขั้นตอน

จะเห็นว่าในช่วงเล็กแรกบุรีรัมย์เนี่ย

ด้วยวิธีการเล่นที่อาจจะไม่สวยงามมากนัก
เปอร์เซ็นต์การครอบครองบอลสรุปแล้วอยู่อันดับ สิบ

ประสบการณ์ที่เขาผ่านฟุตบอลไทยมาเนี่ย
ทำให้เขาเนี่ยยืนอยู่ณจุดนี้

คือเขามองไม่ใช่แค่ในไทยลีก
คือเขาเป็นแชมป์อะไรมาจนเยอะแยะอิ่มตัวแล้ว

โค้ชอะรู้แต่ว่าทำไมมันถึงทำไม่ได้
ในตอนนี้กับสถานการณ์ฟุตบอลในบ้านเรา

คือถ้าจะให้เป็นภาพชัด

ดังนั้นมันต้องรู้ว่า

ก็คือในเรื่องของของวิธีการ

ถ้าเราหาจุดเด่นสักหนึ่งเรื่อง

จุดเด่นของทีมที่เหนือกว่าได้

หรือการวัดกันตัวต่อตัวเนี่ย

ดังนั้น ดูเหมือนว่า

เขาเลือกที่จะเล่นให้มันน้อยจังหวะ

ถ้าจะไปเล่นระดับเอเชียที่เหนือกว่า

ซึ่งตรงนี้ อาจจะเป็นรอง

แต่นอกจากญี่ปุ่น
นอกจากเกาหลี ทีมอื่น

จริงก็ตามกี่ทีมที่แบบว่าค่อนข้างจะวิเคราะห์แล้ว

แน่นอนเราทำเกี่ยวกับงานวิเคราะห์

เราต้องเลือกทีมที่ได้รับความสนใจ
เพื่อที่จะให้คนมาดูนะครับให้มาดูให้มาเพิ่มยอดส่วนหนึ่ง
สองเราเลือกทีมที่มีศักยภาพที่จะพัฒนาวงการฟุตบอลได้

เพราะว่าถ้าเรานำองค์ความรู้จากทีมใหญ่ๆจากโค้ชดีๆเก่งๆเนี่ย
มาเผยแพร่มาส่งต่อคนสนใจมันก็นำไปพัฒนาต่อยอดในระดับทุกระดับได้
ในยุคก่อนก็ไม่ค่อยได้คอมเมนต์เท่าไหร่นะครับ
ก็เริ่มคอมเมนต์เริ่มที่จะวิเคราะห์กันมากขึ้น

ที่มันมีความแตกต่างที่ทำให้ผู้บริหาร อะลองสักตั้ง
ปรับเปลี่ยนวิธีการปรับเปลี่ยนโค้ช มันคืออะไรแต่ถ้าจะให้พูดตรงๆในความรู้สึก
ในรูปแบบใหม่ที่ที่มันบังเกิดขึ้นในโลกนี้แล้ว เอ่อซึ่งเพิ่งมาเกิดได้ไม่นานอืมครับ
น่าจะเอาวิธีการเล่นแบบนี้มาใช้และถ้านำไปใช้ได้สำเร็จจริงเนี่ยมาใช้ได้จริงเนี่ย
มันก็เป็นมิติใหม่ของวงการฟุตบอลบ้านเราเลยจริงๆ

คนกำหนดทิศทางในการเล่นบางทีมันไม่ใช่โค้ชไง

ในเมื่อเราไปรับงานเขาแล้วเนี่ยเราต้องคุยให้เคลียร์

หลักการในการที่ให้เราทำความเข้าใจกับคนดู

ทุกทีมโค้ชทุกคนจะโดนเรื่องนี้แหละ
แล้วก็มันก็จะมีข้อจำกัด
แต่จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะให้โค้ชแต่ละคนที่ที่ประสบปัญหาเรื่องนี้
ลองไปทบทวนพิจารณาย้อนหลังดูว่า

เราก็ หาวิธีการรับมือกับเรื่องนี้ให้ได้สิ

เพราะเราต้องอยู่กับอาชีพ นี้ กับวัฒนธรรมแบบนี้กับสังคมแบบนี้อืม อืม

ผมไม่ได้ทำงานเต็มที่

ถ้าคุณพูดแบบนี้คุณก็ต้องไม่รับงาน

อ่าโอเคแต่ว่าถ้าไม่รับงานก็อดตาย
ทีนี้มันก็ต้องมีวิธีการยกตัวอย่างเช่น
ถ้ารู้ว่าจะถูกแทรกแซง

เอ่อทีมหนึ่งชอบจัดตัว

จะพูดกับเขายังไง ใช่ไอ้ตัวอย่างเช่นพี่จะบอกว่า
ตัวแรก ใช้ใคร ต้น สัปดาห์เลย ไม่เปลี่ยนนะครับ อะไม่เปลี่ยน ก็สิบเอ็ดคนแรกเราก็จะได้ซ้อมทั้งสัปดาห์ อ่าสมมติอ่าท่านอยากได้ใครครับ สมมุติอ่า

ผมกังวลว่าลงไปแล้วทีมจะ

ถ้าเลือกได้ก็อยากให้เป็นแบบนครปฐมนี่แหละ

คราวนี้ถ้าคุณเดินต่อกับแมทสมิธ
มันต้องเดินไปที่ที่มองตัวเองละ ครับ

ไล่ทีละทีมเท่าที่แบบว่าสามารถไล่ได้

เราต้องวิเคราะห์ตามหลักความจริงก่อนว่า

แต่อันดับสองเปิดกว้างให้กับทุกทีม

เอ่อ ราชบุรี

แต่ชัดเจนว่าเล่นแบบนี้แล้วแชมป์แน่

ช่วงนี้ครับปิดท้ายทีมชาติไทยสักหน่อยหนึ่งแล้วกัน
เราอยากได้โค้ชที่เข้ามายกระดับถูกไหม ครับ

ต่อให้เป็นแชมป์ เหนื่อยไหมถ้า อืม
ถ้าวิธีการมันยังเป็นเท่านี้

ยังใช้วิธีการที่ยังไม่มี concept ชัดเจน

วิธีการเล่นสามารถเล่นได้ทุกแบบ
ซึ่งมันมันไม่ปักธง

ซึ่งในเพื่อนบ้านอาเซียนเนี่ย
ชินแตยองโละตัวเก่า

ปาร์คฮังซอเอานักเตะวิ่งไล่

ซึ่งถ้าถ้าเรายังเป็นแบบนี้
อย่างซ้ายก็ได้ขวาก็ดีหน้าก็โอเคหลังก็พอไปได้
แบบเนี้ย เราจะประคองเรือประคองได้
แต่คนอื่นเขาจะไปขึ้นเขาจะแซงเรา

เพื่อให้เด็กที่ยังไม่ได้ติดทีมชาติ
เขารู้ว่าถ้าเขาอยากติดทีมชาติ

นี่ไม่ใช่เรียกเข้ามาต้องทำไมเออ
ต้องลองดูว่าเขาจะเล่นได้ไหม